กรณีที่หนุ่มคนหนึ่งนะคะสมัยที่ยังเป็นเยาวชนอยู่
ก็คือสองปีก่อนเขาไปก่อเหตุร่วมกับเพื่อนในคดีขโมยรถจักรยานยนต์
ย่านบางเขนผ่านไปสองปีหนุ่มคนนี้กลายเป็นสาวแล้ว
เป็นสาวแล้วนะฮะเขาไปแปลงโฉมมา
ใช่ค่ะการแปลงโฉมครั้งนี้นะคะอาจจะมีส่วนในเรื่องของที่เขาชอบความสวยความงามอยู่
แล้วนะคะอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องของการหนีคดีหรือว่าแต่อย่างใดนะคะ
แต่ทีนี้เขามาถูกจับกลุ่มตัวได้ไม่ได้ไปทำผิดอีกครั้ง
แต่เขาไปเดินอยู่ตามท้องถนนกำลังจะไปทำงาน
แต่ทีนี้ท่าทีมีพิรุษตำรวจก็เลยขอดูบัตรประชาชนหน่อย
เอ้า ทำไมทำไมเป็นผู้หญิงแต่ทำไมในบัตรประชาชนเป็นผู้ชาย
ขอสอบประวัติสักนิดหนึ่งสอบย้อนไปปรากฏมีคดีติดตัวอยู่
ครับคือจริงจะรูปร่างเป็นผู้หญิงระบัดเป็นผู้ชายก็ไม่แปลก
แต่ว่าตัวเธอมีท่าทางพิรุษคือพยายามจะเลี่ยงตำรวจนะฮะ
เหมือนมีอะไรติดตัวมาหรือเปล่าตำรวจเขาก็เลยนี่แหละครับ
ต้องนำตัวมาสืบสวนสอบสวนต่อ
ที่สนลุมพินีนะคะตำรวจได้จับกลุ่มตัวนายสิทธิชัยรื่นยินดีอายุ ยี่สิบ ปี
ขณะที่ออกตรวจพื้นที่บริเวณปากซอยสุขุมวิทสิบสามในเขตวัฒนากรุงเทพ
แล้วพบเห็นหญิงสาวหน้าตาดีเดินอยู่ข้างถนน
แต่ทีนี้ลักษณะมีพิรุษตำรวจก็เลยขอตรวจค้นนะคะ
ทีนี้ขอดูบัตรประชาชนระบุว่า
ชื่อว่านายสิทธิชัยรื่นยินดี
จากการตรวจสอบประวัติอาทยากรรมพบว่ามีหมายจับสารเยาวชนและครอบครัวกลางในข้อหารักทรัพย์
ในช่วงเวลากลางคืนในพื้นที่สนบางเขน
ก็เลยต้องควบคุมตัวมาสอบสวนขยายผลต่อไปค่ะ
นายสิทธิชัยเขารับสารภาพบอกว่าสองปีที่แล้ววันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
ร่วมกับพวกก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ที่จอดไว้หน้าคอนโดมิเนียม บ้านสวน ซอยพหลโยธิน สี่สิบแปด เขตบางเขน
ทีนี้หลังจากก่อเหตุแล้วแยกย้ายกันหลบหนีนะคะ
จากนั้นตัวเองไปทำศัลยกรรมเพราะว่าชอบความสวยความงามอยู่แล้ว
อกจากนี้ก็อ้างว่าไม่อยากให้ตำรวจจดจำใบหน้าและรูปร่างได้
จากนั้นมาทำงานที่ย่านสุขุมวิทย์จนกระทั่งถูกตำรวจจับกุมค่ะ ครับ